คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเปิดรับบริจาคช่วยเหลือ
พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่ประสบปัญหาน้ำท่วมผ่านบัญชีของคุณบินบรรลือฤทธิ์กันหน่อยนะคะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานเนี่ยรอบยอดรวมอยู่ที่สี่ล้านสี่ร้อยยี่สิบสองล้านบาทนะคะ
คุณบินบอกว่าปิดรับบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องโอนมาแล้วนะคะ
เนี่ยก็เลยพี่น้องฝาแฝดนั่งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้ค่ะ
รวมแล้วที่เปิดรับบริจาคเนี่ยให้โอนเงินมามาช่วยคนที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ย
วันคือเปิดบัญชีตั้งแต่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ยอดรวมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
คุณมินบอกว่าจ่ายให้กับครอบครัวครอบครัวละ ห้าพัน บาท
เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวปิดบัญชีรับบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีการชี้แจงรายละเอียดบอกว่าตอนนี้เบิกมาจากบัญชีธนาคาร แปดสิบสอง ล้านบาท
ช่วยเหลือไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน
ช่วยผู้ป่วยติดเตียง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย วัดสำนักสงฆ์ ห้าสิบเอ็ด แห่ง
โดยยังเหลืออีก แปด อำเภอสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีที่จะต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือค่ะ เราพยายามที่จะเคลียร์พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีให้เสร็จ ก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม บางท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าปิดบัญชีแล้ว มีใครก็อยาก
จะมาทำบุญหรือว่าอยากจะมาช่วยเหลือ ก็ยังได้นะครับ เจอคุณเอกพันธ์เจอผมที่ไหน ก็ยังฝากกันมาทำบุญได้
แต่รับรองว่าทุกครัวเรือนในภาคอีสานนะครับ ทุกจังหวัดในภาคอีสาน
ได้รับครัวเรือนละ ห้าพัน บาทเท่ากันหมด
แล้วทีนี้ หลังจากนั้นเราจะมาฟื้นฟูนะครับ
ตอนนี้โรงเรียนวัด โรงพยาบาลคลินิกต่างๆ
ที่ได้รับผลกระทบมาแจ้งความจำนงแล้วว่า
เขาต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม
เราก็จะดำเนินการตามตามลำดับที่เขามาแจ้ง

สำหรับยอดบริจาค สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
ทุกครอบครัวที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
ได้รับเท่ากันหมด ห้าพัน บาทยืนยันแบบนี้
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
คุณบินแล้วก็คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
นำทีมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันอยู่ค่ะ
เดินทางไปที่สาราวัดแจ้งอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ไปเคารพศพนายมนตรีบุคำหรือว่าปาแสง
ซึ่งเป็นประธานอปพรอุบลราชธานี
มีการนำพวงหลีดแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งไปร่วมทำบุญด้วย
แสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของป่าแสงนะคะ
หลังจากที่ป่าแสงเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ขณะที่เตรียมกำลังนำเรือท้องแบนออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตจากไปอย่างสงบ

ก็แน่นอนว่าสร้างความโศกเศร้าให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปเจอเขาที่พื้นที่ที่ลงพื้นที่ไป
เขาเป็นหนึ่งครอบครัวที่ไม่มีทะเบียนบ้าน
แล้วก็ไม่ได้เงินห้าพันบาทจากคุณบินไป
และผมได้เงินจากที่พี่น้องชาวไทยรัฐสมทบไป
เอาไปให้กับคนที่เขาน้ำท่วมผมก็เลยให้เขาไปในสองพันบาท
ล่าสุดเขาส่งข้อความกลับมาเขาบอกว่าพี่นักข่าวครับ
ผมและพี่ชายขอขอบคุณทีมงานมากสำหรับเงิน สองพัน บาทที่ช่วยพวกเรา
เราจะนำเงิน สองพัน บาทนี้ไปซื้อประตูบ้านใหม่
ซ่อมประตูบ้านที่เสียหายกันก่อน
เพราะส่วนอื่นนั้นไม่มีอะไรเสียหาย
เงินจำนวนนี้มันเพียงพอสำหรับการซ่อมแซมครับ
ผมไม่รู้จะตอบแทนพวกพี่ยังไง
ผมและครอบครัวขอบคุณทีมงานจากใจ
หากชีวิตของเราดีขึ้น
ครอบครัวผมจะทำแบบนี้กับคนอื่น
เหมือนที่พี่ให้พวกผมต่อไป
ขอบคุณพี่และทีมงานให้มีสุขภาพแข็งแรง
สมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนา
อันนี้เป็นข้อความจากคุณผู้ชมจากอุบลราชธานี

เราก็ได้มิตรภาพจากคุณผู้ชมแบบนี้แหละค่ะ
แล้วสองพันบาทมันคือต่อลมหายใจเขาได้

สิ่งหนึ่งที่สวยงามก็คือเขาบอกว่าเขาก็จะทำแบบนี้
คือเขาได้รับมาแล้วจากการที่เราให้
และเขาจะขอเป็นผู้ให้ต่อไปให้กับคนที่เขายังขาดแคลน

มันคือ สายสัมพันธ์ความดีที่มันจะส่งต่อไปแล้วมันขยายวงไป เรื่อยๆใช่ ใช่อะ คุณผู้ชม ดีค่ะดี นะ เนี่ยพอส่งมา แล้วโอ้โหขนลุกเลยแล้วอยากจะ อ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่คนที่เขาลำบากแล้วเขาได้รับไปแล้วเขาจะส่งมอบต่อไป นะครับ ค่ะอะ คนที่ให้จะเบา